ไปดูบีมกวีหน่อย น่ารักน่ารักมาแล้ว
นะฮะมาแล้วนะฮะลูกแฝดเป็นแฝดสาวไอ้แฝดหญิงนะครับ
ของพ่อบีมกวี เนี่ยนะครับหลังจากที่ออยภรรยาคนสวยนะครับ
คลอดลูกฝาแฝดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดพ่อบีมก็เอ่ยเออเฉลยชื่อ เป็นชื่อเล่นของลูกสาวฝาแฝด
ให้ได้รู้กันแล้วนะครับเนี่ยนะฮะก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปถาม
ขณะที่ไลฟ์นะครับ พ่อบีมก็บอกว่าหมามีเป็นคนคิด
แล้วก็มาช่วยกันเลือก ชื่อเนี่ยนะฮะลงตัวที่น้องไอวากับอัญญา
ใช่หรือเปล่า เอาเอาพี่เดี๋ยวหนูจะได้หยิบแมสมาใส่
ระวังทุกคนลืมระวังตัวเองนะบางทีมนุษย์น่ะเนาะ
เนี่ยนะ ไอวาอัญญา
คนแล้วอะบ้านเขาว่าเด็กแฝดหมดทั้งหมดสามคู่
มดดำไม่อยากมีลูกบ้างเหรอ มดดำมีเมียสิ ไม่อยาก

อู้ชัดเจน จะไม่มีเมียทำไมอะ ไม่คุณจะมีลูกไง
ลุงโทรหาตลอด โอ้ติด

เขาจะได้ใช้ชีวิตของเขาคุณก็ไปยุ่งกับเขา
ไม่ไปก็บอกลูกเดี๋ยวเราเอาปริญญากลับมาถ่ายที่บ้านเราเนาะ
ไปสิแม่ ไปถ่ายดิ ที่อเมริกาไม่ต้องบิน ไปนะ ลุงไม่ไปเนี่ย เดี๋ยวกลับมาแล้ว เร็วเนาะ โควิดมันสามปีแล้วอะ เร็ว
ตัวเองคนนั้นยังกลับมาอยู่ที่นี่อยู่เลย งงเลยอะตัวโตจะจบแล้วเราจะไม่แก่ไงวะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม